เรื่องของคุณอ้ำพัชราภาก็ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นให้หลายคนสงสัยกันมา
สำหรับเรื่องของความรักนะคะว่านางเอกสาวตัวแม่ของวงการ
อย่างคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยหลังจากที่เป็นโสดมาพักใหญ่นั้น
ตกลงแล้วเนี่ยมีข่าวแว่วออกมาเรื่อยว่ามีหนุ่มๆเรียงรายเข้ามาขายขนมจีบมันมากมายเนี่ย
ตกลงล่าสุดคือใครกันแน่เขาบอกว่าล่าสุดเจ้าตัวเขาออกมายอมรับเองนะคะ
แบบตรงเลยว่าตอนนี้กำลังคุยกับคุณฟลุ๊กวรวุฒิอัจฉริยะศรีพงศ์นี่
ทายาทระดับพันล้านของบริษัทเจมส์พาวิเลียนครีเอชั่นจำกัดเจ้าของธุรกิจ
ผลิตและจัดจำหน่ายอัญมณีชั้นนำของเมืองไทย
ซึ่งก็ยอมรับอีกด้วยนะคะว่าไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย
มีกินข้าวดูหนังทำบุญเป็นเรื่องปกติไม่ได้ปิดบังอะไร
ส่วนสถานะก็ยังไม่ฟันทงนะคะก็ขอคุยกันไปแบบนี้เป็นเพื่อนกันไปก่อน

ส่วนเรื่องการเปลี่ยนเบอร์เพราะล่าสุดเห็นไหมคะคุณอ้ำพัชราภาเปลี่ยนเบอร์
พี่อ้ำก็บอกว่ายอมรับเลยว่าการเปลี่ยนเบอร์นั้น
เพื่อช่วยซัพพอร์ตในเรื่องของการเงินการงาน
และที่เน้นเป็นพิเศษเลยก็คือเรื่องของความรักค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยขอเรื่องนี้
แล้วก็ไม่เคยอธิษฐานเกี่ยวกับความรักอาจารย์ช้างไหม?
เพราะวันนั้นเห็นอาจารย์ลงกับอาจารย์ช้างเนี่ย
ตอนนี้พี่อ้ำบอกว่าอายุเยอะมากขึ้นแล้ว

เปลี่ยนเบอร์นี่ก็ต้องขอกับเรื่องความรักไปด้วย
พี่เมย์ก็พี่เมย์ก็เปลี่ยนหรือเปล่าคะเบอร์ อืมก็

แต่มีข่าวว่าคุณมีเข้ามาหลายคนนะตอนนี้ให้คุณเลือกเนี่ย

นางเครื่อง นางเครื่องมาลือ ปวดหัว
มีแล้วไม่มีนี่โมโห เพื่อนให้เอาไหม อยู่สมุยนะเขา เพื่อนพี่หนุ่มเหรอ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

ด้วย เขาหลงรักรถเมย์มากเลยนะ แล้วแล้วทำไมเพิ่งมาบอก
จริง พูดชื่อไปเลยออกอากาศ พี่หนุ่มทำไมไม่แนะนำหนูบ้างคะ พี่รถเมย์ พี่รถเมย์เขาอาจจะไม่ต้องการเพราะเขาเออเขา strong แล้วหนู
ไม่สตรอง นี่เสียงมันโมโหมากเลยหนูไม่แนะนำ

โอ้ย โอเค